ปีใหม่นี้พี่น้องชาวแรงงานจะได้เพิ่มค่าแรง ห้าถึงหก บาท
มีคำถามถามว่าพี่น้องชาวแรงงานพอใจไหม
สำหรับอัตรา ห้า บาทถึง หก บาทนี้

พอใจพอใจระดับหนึ่ง
เราฟังเสียงกันก่อนว่าพี่น้องชาวแรงงานเขาพอใจยังไง

ซึ่งเมื่อวานี้นะครับมีการประชุมกัน
มีการประชุมกันของคณะกรรมการสามฝ่าย
เราเรียกง่ายบอร์ดค่าจ้างไตรภาคี
หรือเราเรียกอยู่แล้วว่าคณะกรรมการสามฝ่าย
ก็มีทั้งฝ่ายนายจ้างนะฝ่ายลูกจ้าง
ฝ่ายภาครัฐก็คือกระทรวงแรงงานนะครับ
ก็มีมติเห็นชอบร่วมกัน
จะให้มีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นจำนวน ห้าถึงหก บาท
แต่แบ่งเป็นกลุ่มจังหวัด
ยังไม่ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากันทั่วประเทศ
ยังต้องแบ่งเป็นกลุ่มจังหวัดอยู่นะครับ
ก็จะมีทั้งหมดสิบกลุ่ม
กลุ่มมีจังหวัดที่ปรับขึ้น หก บาท

จำนวน เก้า จังหวัด ก็คือชลบุรี ภูเก็ต กรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร และก็ปราจีนบุรี

ส่วนจังหวัดที่เหลือได้รับการปรับขึ้นในอัตรา ห้า บาททั่วประเทศครับ
ซึ่งจังหวัดที่มีอัตราค่าจ้างสูงสุด
คือชนบุรีกับภูเก็ตก็จะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบหก บาทนะครับ
ซึ่งอัตราตรงนี้เองเขาบอกว่าอย่างชลบุรีเองก็อยู่ในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก
อย่างภูเก็ตก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะครับ
จังหวัดนี้ก็จะมีอัตราค่าจ้างสูงสุด
เพราะว่ามันปรับขึ้นสูงสุดมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ส่วนอัตราค่าจ้างต่ำสุดจะไปตกอยู่ที่จังหวัดนราธิวาส
ปัตตานีและยาลาจะอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม บาทต่อวันนะครับ
ทั้งนี้หลังการประชุมหลังได้มีมติออกมาแล้ว
ทางคณะกรรมการค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย
จะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เขาบอกว่าจะนำเสนอขอความเห็นชอบในสัปดาห์หน้า
หรือถ้าไม่ทันก็จะเป็นในวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
เพื่อที่จะให้มีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อย
เป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ผู้ใช้แรงงานนะครับ
เขาบอกมีปัจจัยอะไรที่ทำให้มีการปรับอัตราค่าจ้าง
เท่านี้ผู้สิทธิ์ข่าวก็ถาม
คือก่อนหน้านี้ทางคณะอนุกรรมการค่าจ้างจังหวัด
เขาเคยเสนอให้ปรับ สอง บาทถึง สิบ บาท
คืออัตราสูงสุดเขาอยากให้ปรับ สิบ บาทนะครับ
แต่ทีนี้มติเมื่อวานอัตราสูงสุดอยู่ที่ หก บาท
ถามว่าในส่วนของลูกจ้างพอใจไหม
เมื่อวานประธานสภาองค์การลูกจ้างแห่งชาติ

เขาออกมาให้สัมภาษณ์บอกปรับ ห้าถึงหก บาท
เป็นอัตราที่ลูกจ้างพอใจ
ถือว่าไม่กระทบการจ้างงานและเศรษฐกิจ

ว่าจะปรับ สอง บาทถึง สิบ บาท สอง บาทก็ดูน้อยไป

แรงงานบอกแบบนี้สิบบาทอาจจะมากไปสำหรับนายจ้าง
นายจ้างอาจจะจ่ายไม่ไหว
ทีนี้ก็เลยมาตกลงกันตรงกลางหน่อย
ตรงกลางแต่ว่าขึ้นขั้นสูงหน่อย
ก็คือ หก บาท ดังนั้นคือปรับสูงสุด หก บาท
แล้วก็ปรับต่ำสุดในห้าบาทนะครับ

แต่จะรีบเสนอคณะรัฐมนตรี
ให้เป็นของขวัญปีใหม่พี่น้องชาวแรงงานนะครับ
แต่ว่าก็มีแรงงานบางส่วนเขาก็ทวงถาม

ก็บอกว่า สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทเมื่อไหร่นะฮะ
แต่ทางพักเองเขาก็เคยแจงมาก่อนหน้านี้แล้ว

เพราะไม่งั้นก็กระทบเศรษฐกิจกันไปเป็นโดมิโนนะคะ